คุณเคยพบปัญหานี้หรือไม่

สพสพท่าช้างนะคะสพนี้นะคะ
มีพันธ์ตำรวจเอกนรงชนะภัยกุลผู้เป็นผู้กำกับการค่ะ

แล้วก็เลยอยากให้คนอื่นออกกำลังกายด้วยเลย
บริจาคเครื่องออกกำลังกายของตัวเอง
ของตัวเองเข้าเป็นศูนย์ฟิตเน็ตแบบนี้
ฟังเสียงท่านกันเลยดีกว่าป่ะ ใช่ค่ะ
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ในละแวกที่พักอาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงกับ
โรงพักท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีของเรานะครับที่

ก็สามารถมาใช้บริการได้ฟรีนะครับ
ซึ่งเข้ามาเราก็ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับผม
ก็มาสามารถใช้บริการได้ฟรีครับผม

สำหรับอุปกรณ์การออกกำลังกายในฟิตเนสแห่งนี้นะคะ
นอกจากนี้ชาวบ้านที่มาใช้บริการเขาก็บอกว่าดีจังเลย

ไปฟังเสียงชาวบ้านกันหน่อยนะคะที่มาใช้บริการ
ก็ดีใจค่ะที่มีที่สภท่าช้างมีห้องฟิตเนส
ที่สำคัญคือไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
ก็ต้องขอบคุณสพอท่าช้างนะคะ ที่ทำโครงการดีๆ แบบนี้ขึ้นมา

ที่สำคัญก็ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
ละแวกใกล้เคียงนะคะ อำเภอใกล้เคียงค่ะมาใช้ได้นะคะ

ฟรี นอกจากห้องฟิตเนสแล้วอีกหนึ่งจุดที่ฟรีคือสนามฟุตซอลนะคะ
ข้างสถานีตำรวจภูทรท่าช้างนี่แหละ
เปิดให้บริการหลังเวลาราชการคือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
วันจันทร์ถึงวันศุกร์ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เปิดเก้าโมงถึงสองทุ่มค่ะ
ตอนแรกใครสถานีตำรวจจะมีแต่ที่จำคุกหรือเปล่า
มีฟิตเน็ตด้วยนะครับ ใช่ค่ะมีสนามฟุตซอลด้วย